ซึ่งเป็นหนึ่งในสามวิสัยทัศน์สำคัญในการบุกตลาดของปีนี้
ภูมิในการสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เชิงธุรกิจผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด
แต่ว่าสมาชิกที่ใช้บริการไม่พอใจเพราะว่าไม่คุ้มค่าเงินกับที่จ่ายไป
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการย้ายค่ายหรือเปล่า
แล้วคาดการณ์ว่าผู้ที่ต้องการจะชมคอนเทนต์ดังกล่าวเนี่ยจะต้องจ่ายค่าบริการ
ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้แหละนะครับจะทำหน้าที่ขยายสัญญาณให้มีความชัดเจนมากขึ้นด้วย
โดยสามารถที่จะไปเสียบนะครับเข้ากับเครื่อง
เพื่อให้ภาพและเสียงนั้นมีความชัดเจนมากขึ้น
ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาความคิดเชิงสร้างสรรค์ธุรกิจ
ที่ได้มาเพื่อบุกตลาดการสื่อสารแบบมีสายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ